กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทน ราษฎรที่เคารพ กระผมนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้รับฟังการอภิปรายของ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสี่ท่าน
ในประเด็นของ ตัวกับผมเองนะครับที่ว่าไม่มีความสามารถ
ในการบริหารกระทรวงสาธารณสุข และการดำเนินนโยบาย กัญชาเสรีทางการแพทย์ที่ผิดพลาด
ผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ เนื่องจาก คาดว่าทั้งสี่ทั้งสี่ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่
ได้รับการมอบหมายให้อภิปรายในตัวของกระผม
จึงขออนุญาต ชี้แจงตอบ ข้อสงสัยและคำอภิปรายของทุกท่านดังนี้นะครับ
ในประเด็นแรกครับท่านประธานคือเรื่องของการบริหารงานสาธารณสุขในสถานการณ์โควิด
ซึ่งก็จะเป็นการตอบสนองต่อท่านสมาชิก จากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านอาจารย์นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ที่ท่านได้เพิ่ง อภิปรายเสร็จ
เรื่องนี้ถูกจัดให้เป็นหัวข้อในการอภิปรายตัวกับผม

ที่มีการยื่นยติไม่ไว้วางใจ
และคำแนะนำต่างที่ท่านได้ อภิปรายเอาไว้

ชน นะครับ
ไม่ได้ว่าจะปิดกั้น

ความเห็นต่างต่างของท่าน ซึ่ง ถ้าว่ากันไปแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่สามของสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ย
ผลมันก็ปรากฏเป็นที่ชัดเจนว่าสถานการณ์ของเราดีเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆ ระบบการสาธารณสุขของไทย
ก็ไม่ได้ล้มเหลวหรือล่มสลายตามที่ท่านทั้งหลาย ได้อภิปรายมา
ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าในช่วงปีแรกของสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด

ประเทศไทยเราเนี่ยได้เตรียมรับการระบาดของโรคนี้
ก่อนที่องค์การอนามัยโลกจะประกาศให้เป็นโรคระบาด
ที่ต้องเฝ้าระวัง ทั่วโลกถึงหกสัปดาห์นะครับท่านประธาน
และประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่ประกาศการพบผู้ป่วยโควิด
นอกประเทศต้นกำเนิดของโรคนี้เป็นประเทศแรกของโลกเช่นกันของโลกเช่นกัน
เราได้เตรียมการรับมือในช่วงนั้น
โดยการเตรียมทุกองคาพยพทางด้านการสาธารณสุขที่มีอยู่
เพื่อความพร้อมในการเฝ้าระวังในการคัดกรอง
และในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
เรามียาและเวชภัณฑ์ที่ให้การรักษาผู้ป่วย
ที่มีสุขภาพทั่วไปที่เป็นปกติ
ไม่มีโรคประจำตัวอื่นให้หายจากการเจ็บป่วยได้ทุกคน
การสูญเสียชีวิตของผู้ป่วยหลายรายในช่วงนั้น แน่นอนครับ
บุคลากรสาธารณสุขมีความเสียใจเป็นอย่างมาก
ท่านนายกมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และคณะรัฐมนตรีต่างก็ล้วนมีความเสียใจครับ

ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้
แต่ว่า ส่วนใหญ่ ผู้ที่เสียชีวิต
ก็จะมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆอยู่ด้วยเช่นกัน
และในขณะนั้นเป็นการเริ่มต้นของการระบาดของโรคนี้
ทางเราก็ต้องพยายามที่จะหาวิธีวิธีวิธีวิธีการในการรักษา
ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้พบว่า
มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์อย่างชัดเจนว่า
ผู้ที่ป่วย โรคโควิดแล้วมีโรคประจำตัวอื่นๆเนี่ย
จะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะมีอาการป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิต
หากเทียบกับผู้ป่วยที่มีที่ไม่มีโรคประจำตัว
แล้วก็มีสุขภาพทั่วไปที่เป็นปกตินะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับประเทศไทยก็เป็น เพียงหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกนี้
ที่ ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิดในประเทศ ทุกราย
ทั้งในและนอกสถานพยาบาล จนพวกเขาหายป่วย
รัฐบาลไทย โดยการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี
สั่งผ่านมาทางตัวกับผมและกระทรวงสาธารณสุขนี่นะครับว่า
ขอให้รับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาล
ค่ายาค่าเวชภัณฑ์และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ให้สปสช เป็นผู้บริหารจัดการ
ภารกิจนี้ให้จงได้
และท่านยังได้
สนับสนุนให้เร่งมีการจัดหาวัคซีนทุกชนิด
ที่เป็นที่รับรองความปลอดภัยและประสิทธิผลจากองค์การอนามัยโลก
มาเสริมภูมิคุ้มกันให้พี่น้องประชาชนทุกคน

ได้ทำการฉีดวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชน
ไปแล้วถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดส
มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
และมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ที่มี ที่เป็น เอ่ออยู่ในข่ายที่มีความเสี่ยง
ทุกชนิดได้ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด
ลดความรุนแรงของอาการป่วย จากหนักให้เป็นเบา
และป้องกันการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนครบถ้วน

ที่ท่านผู้อภิปราย เมื่อสักครู่นี้ได้อภิปราย
พยายามด้อยค่าทั้งวัคซีนที่ผลิตจากประเทศจีน
ซึ่งเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุน ด้านเวชภัณฑ์กับเราเป็นอันมาก
ซึ่งเขาได้ไว้วางใจต่อประเทศไทยมาตั้งฐานการผลิตอยู่ในประเทศของเรา
เพื่อให้เราได้สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายยิ่งขึ้น
ผมต้องขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้อภิปรายว่า
ท่านอย่าไปฟังมาเฉย
แล้วก็มีคนทำสไลด์ให้แล้วก็มาพูด

ท่านเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เราทำงานร่วมกันเราเข้าใจซึ่งกันและกัน
แต่ไม่ทราบว่าทำไมวันนี้ ทัศนคติของท่านต่อกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
คนในกระทรวงยังเรียกท่านอาจารย์ทุกคนครับ
แล้วก็คนในกระทรวงก็ คิดว่าท่านจะให้การสนับสนุนในสิ่งที่
พวกเขาทุกคนพยายามทุ่มเททำให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย
จากโรคระบาดร้ายโควิด สิบเก้า นี้
เมื่อทุกคน ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นตั้งแต่ สามเข็มขึ้นไปนะครับ
ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ปรากฏว่า ไม่พบผู้เสียชีวิตโดยตรงจากการติดเชื้อโควิด
หากเขาได้รับวัคซีน ตามที่ กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำ
นอกจากนี้ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นก็จะลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ

และหายจากการเจ็บป่วยได้ภายในเวลาไม่เกินสองสัปดาห์ครับ
วัคซีนยังทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนสายพันธุ์ไหน

ซึ่งประเทศไทยโดยรัฐบาลไทย
รัฐบาลชุดนี้นายกรัฐมนตรีคนนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้

ได้มีการเผยแพร่ผลการศึกษาวิจัย

มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยนเรศวร
ซึ่งสรุปได้ใจความว่า วัคซีนที่ได้ทำการฉีดให้คนไทย
สามารถรักษาชีวิตผู้ป่วย ได้แล้วถึง สี่แสนเก้าหมื่น คนครับ
ท่านประธาน ซึ่งหมายความว่าหากไม่มีการฉีดวัคซีน
เหล่านี้ให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ได้ทันเวลา ไม่ล่าช้า
ก็อาจจะมีการสูญเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคโควิดอีกนับแสนราย
ดังนั้นผมต้องขอความกรุณาว่า พวกท่านต้องไม่ด้อยค่าวัคซีนครับ
ประเทศไทยของเราได้จัดหาวัคซีน
ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงวัยชราเป็นที่เรียบร้อย

ไม่มีวัคซีนเหลือหรือรอวันหมดอายุหรือต้องไปเททิ้งครับ
ประเทศไหนที่จะเททิ้งวัคซีนฮะอาจารย์ท่านอาจารย์สุรวิทย์ครับขออนุญาตครับ
ท่านแจ้งมาครับผมจะทำหนังสือไปขอรับบริจาคเขาครับ
ขอให้มาบริจาคให้กับประเทศไทย เพื่อที่ประเทศไทยจะได้นำไปฉีด
กับ บุคลากรที่มีความเสี่ยงอื่นไม่ว่าจะเป็นคนไทย
หรือคนที่อยู่ตามแนวชายแดนหรือแม้กระทั่งนำไปส่งต่อ
มอบให้กับประเทศที่ไม่สามารถมีกำลังการต่อรองเพียงพอ
ในการที่จะได้รับวัคซีนนะครับให้ตรงเวลาให้ให้ให้ดูแลประชากรของเขาได้
วัคซีนที่ ประเทศไทยมีอยู่อย่างที่ผมกราบเรียนครับ
ไม่มีวัคซีนที่รอวันหมดอายุ แต่เรามีแต่วัคซีนที่พร้อม
สำหรับการฉีดเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนไทย
เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีความปลอดภัย
และนอกจากนี้เรายังมียารักษาโรคโควิด เพียงพอครับ
ที่จะรักษาผู้ป่วยในกรณีที่ต้องติดเชื้อ
สิ่งที่ท่านควรจะทำในฐานะที่เป็น ผู้แทนของปวงชนชาวไทย
คือช่วยกันออกไปขอร้องให้พี่น้องประชาชน ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
ให้พากันออกมาฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับ
ประชาชนของพวกเราก็จะได้มีภูมิคุ้มกันโดยทั่วหน้า
สามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติได้
นักเรียนลูกหลานเราก็จะได้ไปโรงเรียนตามปกติ

ผู้คนสามารถเดินทางสัญจรไปมาทุกที่ทั่วโลกได้ตามปกติ
ประชาชนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็ได้ออกไปประกอบสัมมาชีพ

ผู้สูงอายุก็สามารถอยู่บ้านอย่างปลอดภัย
ชีวิตของพวกเราทุกคนก็กลับมาเป็นเช่นเดิมได้
ถึงแม้ว่าโรคโควิดมันยังอยู่

รัฐบาลไม่ได้มีข้อห้ามใดเลยนะครับ

ได้ช่วยกรุณาใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ข้างนอก
หลีกเลี่ยงเหมือนเคยครับ
นี่คือความร่วมมือที่รัฐบาลไทยได้ขอร้องให้พี่น้องประชาชน

ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์โควิด
อยู่ในสภาพที่ควบคุมได้มาจนถึงปัจจุบัน
ข้อมูลที่ท่านนำมาเสนอครับ

ต้องขออนุญาตกราบเรียนจริง
ท่านไม่ได้กรองอะ แต่พวกผมหน้างานเนี่ยกรองครับ
ก่อนที่จะมาพูดอะไรให้ท่านฟังเนี่ย
ต้องถามแล้วถามอีกถามคนหนึ่งบางทีไม่เชื่อ
ต้องไปถามอีกคนหนึ่ง เพื่อเป็นการตรวจซ้ำ
เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ออกไปสู่การรับรู้ของพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและชีวิตของพวกเขาเนี่ย
เช่นการดูถูกหลักการแพทย์ การด้อยค่าวัคซีน ด้อยค่ายา ด้อยค่าเวชภัณฑ์
ท่านโหดร้ายนะครับท่านเหี้ยมโหดมากเลย
และทุกอย่าง ท่านแลกหมดอะท่านแลกแม้กระทั่งชีวิตของพี่น้องประชาชน
เพียงเพื่อตอบสนองเป้าหมายทางการเมือง
มันไม่คุ้มค่าครับไม่ควรทำครับเพราะเราเป็นผู้แทนของพวกเขา
ผมขอความกรุณาให้ พวกท่านได้เว้น ในเรื่องของการสาธารณสุขสักเรื่องเถอะครับ
พี่น้องประชาชนต้องเผชิญความยากลำบากมามากเพียงพอแล้ว
เรา ถ้าจะขับเคี่ยวกันทางการเมืองเรามีอีกหลายประเด็นที่เราขับเคี่ยวกันได้
เราไปแข่งขันกันได้ในพื้นที่ของเรานะครับ
ถ้ามีถ้าท่านมองว่านี่เป็นเรื่องของความบาดหมางทางการเมืองระหว่างพวกท่านกับพวกผมนะครับ
ก็ขอให้เป็นเรื่องของพวกเราอย่าไปเอาคนอื่นโดยเฉพาะประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมาเกี่ยวข้อง
ผมยินดีนะครับที่จะ ชี้แจงเปลี่ยนความขัดแย้งและความเข้าใจผิดของพวกท่านเนี่ย

เพื่อที่ทำให้พี่น้องประชาชนของพวกเราเกิดความสบายใจไม่วิตกกังวล
สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยความสุข
เพราะท่านเหล่านั้นก็คือประชาชนของพวกเรา
ท่านเหล่านั้นคือคนที่ให้พวกเรามาทำงานที่นี่
ในสภาแห่งนี้ในรัฐบาลชุดนี้
หากเราแยกเรื่องให้ถูก
ประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะตกอยู่กับประเทศไทย
และพี่น้องประชาชนที่เรามีหน้าที่ต้องดูแลร่วมกันนะครับ
เรื่องวัคซีนผมก็คงจะมีเรื่องชี้แจงแค่นี้นะครับ
เพราะว่าเป็นข่าวทุกวันครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไร

มีคนเคยพูดว่า สิ้นปี หกสี่ ถ้าถึงหนึ่งร้อยล้านโดส
บาท เอากองเดียว
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ครับ
เราฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งร้อยล้านครับ
ไม่ทราบตรงนี้ ท่านผู้อภิปรายได้ทราบมาหรือไม่

แต่ผมคิดไปคิดมาผมเอาไปทิ้งในที่สมควรดีกว่า
ผมไม่ฝากท่านไปนะครับ
ก็ขอให้เรื่องนี้เนี่ยออกมาให้เป็นความเข้าใจที่ตรงกัน
อย่าไปด้อยค่าอย่าไปเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ
มาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้เพื่อความตื่นตนก

สุดท้ายองค์การอนามัยโลก
ได้ยกย่องให้ประเทศไทยเป็นต้นแบบ
ของประเทศที่รับมือกับสถานการณ์โควิด
ได้อย่างยอดเยี่ยมมีประสิทธิภาพ
ได้รับการประเมินจาก สถาบัน ที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก
ว่าเขาประเมินดัชนีความมั่นคงทางสุขภาพ

เป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านสุขภาพ

จากการประเมินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ
และเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียครับท่านประธาน
นี่คือผลของการดำเนินงานด้านการสาธารณสุขของเรา
ตลอดช่วงระยะเวลาของการระบาดที่ผ่านมา
อนุญาตท่านประธานชี้แจงเรื่องการบริหารจัดการยา
ตามที่ได้มีความสงสัยจากท่านผู้อภิปรายนะครับ
ท่านประธานครับการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์

กระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการไปตามระเบียบจัดซื้อ
ทุกประการครับ เป็นไปตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้
ในบางครั้งเราต้องมีความจำเป็นเร่งด่วน
ในการจัดซื้อจัดหามาแล้วก็ขอคณะกรรมการต่างมากมาย
เสนอให้คอรมอได้รับทราบ
จัดการโควิดแห่งชาติได้รับทราบ และขอความเห็นชอบ
ผู้ขายยาโควิด ท่านผู้อภิปรายก็คงทราบว่า
ยาโควิดเวชภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับโควิด รวมไปถึงวัคซีนเนี่ย
มันอยู่ในการขึ้นทะเบียนแบบ ภาวะฉุกเฉิน
เป็นยาที่หาไม่ได้ทั่วไปตามท้องตลาดครับ
ที่ท่านบอกไปซื้อมาแล้วเสียหนึ่งหมื่นบาทเสียสามพันบาท
ถ้าเอาของผลิตในประเทศใกล้เคียงเสีย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
อันนี้ท่านทำผิดกฎหมายนะครับ ทั้งผู้นำเข้า และผู้ซื้อนะครับ
ถ้านำถ้าท่านนำยาเหล่านี้ไปฝากเพื่อนท่านก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่ครับ
มันอยู่ภายใต้ การ บริหารแบบสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
ผู้ขายเขาเลือกขายให้กับรัฐบาลโดยตรงครับ

นี่จึงเป็นสาเหตุให้องค์การเพศรัชกรรมต้องเข้ามาเป็นผู้รับซื้อ

ใช้กฎหมายทุกอย่างที่มีการควบคุมอยู่
ในการดำเนินการจัดหายาเหล่านั้นมาให้กับพี่น้องประชาชน
ในส่วนของการเลือกและการจัดหายาสำหรับการรักษา บรรเทาอาการโควิดเนี่ย
วันนี้เรามีทั้งยา ที่ให้การรักษาแก่ผู้ผู้ป่วยโควิด
ในช่วงแรกเนี่ยอาการตอนตอนที่เป็นอูฮั่นเบต้าเป็นเดลต้า

ทำไมอาการหนักตอนนั้นวัคซีนยังไม่มา
ปีหกสาม ตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปี

ราเวียในการรักษาพวกเขา ท่านบอกยาฟาวิพิราเวียญี่ปุ่นเลิกผลิตแล้ว
เลิกใช้แล้ว เราก็ซื้อจากญี่ปุ่นนะท่าน
ยี่ห้ออาวิกันที่ท่าน นำเสนอมาเมื่อกี้
ทำไมซื้อได้ครับ แล้วก็ซื้อมาให้การรักษากับ
ผู้ป่วย ตาม
ข้อแนะนำของคณะแพทย์ ที่ ที่ตั้งขึ้นมาเป็นคณะกรรมการนะครับ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์จากสถาบันจากโรงเรียนแพทย์ต่าง
ไม่ใช่เราให้เองครับ ท่านผู้อภิปรายท่านเป็นแพทย์
ก็คงทราบว่า โรคโควิดเป็นโรคใหม่
ปีหกสาม หกสี่เนี่ยยังไม่มียารักษาโควิดนะครับ
ไอ้เจ้าโมนุเจ้าแพ็กโลวิดเจ้าเรมเดซิเวียอะไรต่างๆเนี่ย
มาขึ้นทะเบียนว่าเป็นยารักษาโควิดเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ
แต่ว่าเขาก็มาอธิบายให้ผมฟังว่า เอ้าถ้าคนป่วยแล้วกินยาอย่างนี้
ท่านรัฐมนตรีบอกจะให้พวกผมไปหา ยาแก้โควิด
ผมจะไปหาที่ไหน จะให้คนป่วยรอได้ไหม
ก็รักษาเขาเขาหายหายตามอาการตามระยะเวลาที่กำหนด
เขาก็ซื้อมาครับในช่วงนั้นแล้วก็รักษาคนป่วย
หายเป็นจำนวนล้านล้านคนแล้วนะครับท่านเป็นแพทย์
ท่านก็น่าจะทราบว่า ถ้าท่านเปิดคลินิกที่จังหวัดชัยภูมิ
ท่านก็ต้องทำเหมือนกันถ้าเกิดท่านมียาที่เอ่อ
ท่านมั่นใจว่าให้การรักษาผู้ป่วยที่มาหาท่านในวันนั้น
แล้วเขารักษาให้หายมันก็คงต้องมันก็เป็นหลักเดียวกันนะครับ
วันนี้เนี่ย ยาที่มาใช้ รักษาผู้ป่วยโควิด
แน่นอนมีมากขึ้นแล้วเพราะเรามีวัคซีนแล้ว นะครับ
โลกเริ่มจับทางจับอาการ จับทิศทางของ โรคโควิดนี้ออก
เขาก็เริ่มผลิตวัคซีนออกมา ช่วงใหม่ๆ เป็น เชื้อเบต้า
เชื้อเบต้าเกิดที่ไหนครับ ที่เราเรียกโรคโรคหวัดอูฮั่น
โควิดใหม่ใหม่เรียกอูฮันก็เกิดที่ประเทศจีน
เขาก็เอาเชื้อนี้ผลิตในประเทศจีนแล้วก็มารักษา
รัฐบาลไทยเจรจาแทบตายกว่าจะได้มาสองล้านโดสแรก
แล้วก็ได้มาในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับอาจารย์
ไม่ใช่ได้มาวันที่เจ็ดมิถุนายนครับเจ็ดมิถุนายนนี้เขา
ฉีดไปประมาณเจ็ดล้านโดสจนกว่าจะถึงวันที่เจ็ดมิถุนายน
แล้วก็ฉีดมาเรื่อยจนถึงวันนี้มีการทั้งฉีดไข้ฉีดรวม
ฉีดคู่ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ภายใต้การแนะนำไกด์ไลน์
แล้วก็ การอนุมัติของคณะกรรมการ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันแห่งชาติ
ไม่มีมั่วครับทุกอย่างต้องทำตามไกด์ไลน์เท่านั้น
ไม่ได้มีอิสระขนาดนั้นที่จะไปฉีดวัคซีนให้มันหมดหมดไป
หรือว่าเลือกจะใช้วัคซีนยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นตามใจชอบไม่มีครับเราก็ใช้วัคซีนให้ที่ดีที่สุดที่จะบังเกิด

ถึงแม้มีผู้ติดเชื้ออยู่ ความสูญเสียก็น้อยลง
เจ็บป่วยหนักก็น้อยลง
การใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ สลับซับซ้อนวุ่นวายก็น้อยลง

ก็อยู่ในระดับยี่สิบราย ลดลงมาเป็นลำดับ
แล้วผู้ที่เสียชีวิตก็จะมีเหตุแทรกซ้อนอื่นเข้ามา
เสียใจครับเสียใจแน่นอน
เพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้คนเสียชีวิตอยู่แล้ว
แต่ว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการที่ดี
ทุกอย่างมันเกิดเพราะว่าบางคนถึงการอันควร
บางคนอายุมากบางคนมีโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย
บางคนไตวายขั้นสุดท้ายบางคนเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
ต้องกินยากดภูมิฉีดวัคซีนภูมิก็ไม่ขึ้น
ช่วงนั้นก็มีการสูญเสีย แต่จากนี้ไปการสูญเสียก็จะลดลงอีก
เราต้องฉีดเสริมภูมิคุ้มกันอีกนะครับ
ไม่ใช่ว่าฉีดกันสี่เข็มห้าเข็มแล้วก็หยุด
เมื่อกี้ท่านบอกว่าฉีดไป ยังมีอีกตั้งห้าสิบล้านเข็ม
ถ้าฉีดเสริมภูมิคุ้มกันให้กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศไทย
ผมว่าวัคซีนขาดนะครับ เราก็จะมีเรามีเพียงจำนวนเพียงพอ
แต่ว่าฐานการผลิตเขาอยู่ในประเทศไทยเรายังสามารถที่จะจัดหาได้
ถ้ามีความต้องการเพิ่มขึ้นในประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
เพราะผมตั้งใจจะรีบตอบท่าน เพื่อคลายข้อสงสัยเดี๋ยว
ช่วงไปเป็นหลายชั่วโมงก็จะหาว่าตอบไม่เคลียร์อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านลอง เอ่อติดตามทางสื่อได้นะครับเขา ชี้แจงมาชัดเจนครับ
ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย สามารถให้ ภูมิคุ้มกันสูงถึง เจ็ดสิบ
เราก็ต้องเชื่อครับ เพราะมันเป็นข้อมูลทางวิชาการ
ที่เขาจะต้องนำมามอบให้กับออยในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ
เพิ่มเติมของการขึ้นทะเบียนยาของเขาให้ได้เป็น เอกสารอ้างอิงต่อไป
ดูแล้วว่าคนไหนรับมือมันได้แค่ไหน
ก็มาเจอว่า คนที่สูงอายุ คนที่เปลี่ยนตายเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
คนที่มีโรคไต โรคอ้วนหัวใจความดันหลอดเลือด

ดื้อวัคซีนก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติทางการแพทย์
กระทรวงสาธารณสุข ก็มาขออนุญาต สบคขออนุญาตคณะรัฐมนตรี

เพิ่งส่งมายี่สิบล้านโดสเองครับ
เราก็ไปขอเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันมียาที่คุณผลิตมา
ได้อย่างมีผลมากกว่าให้กินยาเม็ด
กรมควบคุมโรคก็ไปเจรจา
ก็ไทยเราเป็นฐานการผลิตของเขาครับ

เขาเปลี่ยน ยาบางส่วนที่เป็นวัคซีน ที่เราสั่งซื้อไป
เพราะฉะนั้นจากนี้จากนี้เป็นต้นไป
พี่น้องประชาชนที่มีผู้สูงอายุในบ้านมีผู้ป่วยอยู่ในบ้าน
เป็นญาติเป็นลูกหลาน ก็คลายความกังวลใจได้ไปอีกระดับหนึ่ง
เพราะว่า ญาติของเขาที่ป่วย
แล้วก็มี ข้อจำกัด ทางการรักษาเนี่ย
มีทางเลือกที่จะ ได้รับการรักษาให้หาย
จากความแคล่วคล่องว่องวัยความมีประสิทธิภาพ
ของระบบการสาธารณสุขของไทย
สำหรับ การสั่งยานั้นครับ
ที่ท่านบอกยานี้ไม่พอยานั้นไม่พอ
จะเอายานี้ได้ยานู้นจะเอายานู้นได้ยานั่นยาโน้น

คนไข้เลือกยาเองไม่ได้นะครับ
ญาติคนไข้ก็เลือกยาเองไม่ได้
คนที่จะสั่งยาให้ท่านต้องเป็นแพทย์เท่านั้นครับ
ถ้าแพทย์เขาเห็นว่าท่านควรจะกินกิมกิ๊กเพียง

ถ้าท่านไม่มีอาการท่านจะไปกินโมนุไปกินฟาวิทำไมล่ะครับ
ถ้าท่านถ้าแพทย์บอกว่าให้ท่านกินฟ้าทลายโจร

บางคนป่วยก็ได้กิน ยา ลดไข้
มันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงสุขภาพของแต่ละคน
พวกเราได้รับการสั่งสอนมาไม่ใช่เหรอครับว่า
ไม่มีอาการอะไรก็อย่าไปเที่ยวหายากิน

ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเข้าถึงยาครับ
เข้าถึงการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปถึง แพทย์แล้ว
บอกว่าเอ้าถ้าอย่างนี้คุณกินแบบนี้
เพราะยามันแรงแต่แสดงว่าท่านต้องมี
สภาพร่างกายที่ไม่ไม่สมบูรณ์เหมือนคนปกติทั่วไป
ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพวกเราที่เราบอกว่าเราอยากจะได้อะไร
เราอยากจะกินอะไรตามใจชอบเราต้องเคารพการวินิจฉัยของแพทย์
สำหรับการระบาดระลอกใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
กระทรวงสาธารณสุข ได้สั่งการให้สถาน พยาบาลทุกแห่งได้รับการเตรียมพร้อมแล้วครับ
นอกจากสั่งการให้สถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศเนี่ยได้ ได้เตรียมความพร้อมแล้วเนี่ย
เราก็ยังมีความร่วมมือกับทาง โรงเรียนแพทย์ต่างๆหรือสถานพยาบาลที่ไม่ได้ขึ้นโดยตรงกับกระทรวงสาธารณสุข
ทุกอย่างเนี่ยมันมันถูกจัดระเบียบไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
การรักษาพยาบาลอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของ สถานพยาบาลแห่งนั้น
ในการที่จะบริหารจัดการดูแลคนไข้
วินิจฉัยว่าเขาควรจะรับการรักษาอย่างไร
ไม่ใช่ว่าคนไข้บอกไม่มีเตียง

แต่ถ้าคนไข้บอกยังอยากได้เตียงอยู่
ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของการพิจารณาของ
ของผู้บริหารสถานพยาบาลแห่งนั้นว่า
จะสามารถจัดเตียงให้ดูแลเขาได้หรือไม่
แต่ในความเป็นการรับมือกับสถานการณ์ทั่วไปเนี่ย
รัฐบาลนะครับได้ มอบนโยบายให้กับกระทรวงสาธารณสุขตลอดเวลาว่า
ให้มีความพร้อมอย่าง อย่างขั้นอย่างระดับสูง
ตลอดเวลาเช่นกันขาดเหลืออะไรแจ้ง นะครับ
อะไรที่เกี่ยวกับความจำเป็นของสุขภาพของพี่น้องประชาชน
นะครับเราได้รับการสนับสนุนมาอย่าง ราบ
รื่นมาโดยตลอดจากทางแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ให้ความเห็นชอบทุกครั้ง
นะครับหากจะมีข้อแนะนำอะไรก็เป็นข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์
ในการที่จะทำให้การรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนเนี่ย
เพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น
การที่มีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมากในวันนี้
แน่นอนครับมันต้องเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราผ่อนคลายมาตรการเกือบหมดแล้ว
ไม่มีแล้วล็อกดาวน์ ไม่มีแล้วปิดผับบาร์คาราโอเกะเปิดหมดทุกอย่างครับ
ขออย่างเดียวไม่จำเป็นก็อย่ารวมกลุ่มกัน
แต่ถ้าจำเป็นใส่หน้ากากถ้าใส่หน้ากากไม่มีปัญหา
แต่ถ้าไม่ใส่หน้ากากอาจจะเกิดปัญหาได้แต่เกิดปัญหาก็ไม่เป็นไรครับ
พวกท่านรับวัคซีนกันส่วนใหญ่แล้ว เรามียารักษาท่าน
เรามีความพร้อมของสถานพยาบาลที่จะรักษาท่าน
จากว่าท่านมีข้อจำกัดทางกายภาพอย่างที่ผมได้กราบเรียนมาเบื้องต้น
อันนั้นก็เป็นเคสเคสไปแต่ไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่ โดยภาพรวมแล้ว
เราสามารถที่จะให้การดูแลพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ
ในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องโควิด
แก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจให้เหมาะสมภายใต้หลักการที่ว่า
พวกเราทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดได้อย่างปลอดภัย
สุดท้ายผมอยากจะเรียนนะครับที่ท่านบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุข ล้มเหลว รัฐมนตรี ไม่มีความสามารถ
แน่นอนครับผมไม่มีความสามารถในการรักษาท่านครับ
แต่ผมคิดว่าผมบริหารสถานการณ์ บริหารจัดการ
การบริหารบริหารจัดการ รูปแบบของกระทรวงสาธารณสุขได้
ยัง ก็ไม่กล้าพูดนะครับว่าอย่างดีนะครับแต่ว่าก็ ดีไม่ดีก็ดูตรงนี้ก็แล้วกัน
ในการประชุม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอาเซียน

ที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยของเราได้รับ
ฉันธานุมัติเป็นเอกฉันท์นะครับ จากประเทศสมาชิก ในกลุ่มอาเซียน
เลขาธิการศูนย์อาเซียน ด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉิน
ทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ แข่งกันมากับอีกสองประเทศครับ
ห้าปีไม่จบครับ จนเขาเห็นว่าเรารับมือกับสถานการณ์
โควิด พอเข้าไปประชุมเที่ยวนี้ เราขอยืนยันเจตนารมณ์ว่า
ขอจัดตั้งในประเทศไทย ทุกประเทศ เห็นชอบให้ดำเนินการจัดตั้ง
เดือนสิงหาคมนี้เราก็จะเริ่ม ดำเนินการแล้วเพราะว่า
เราได้จัดให้มีอาคารให้มี บุคลากรนะครับ
ซึ่งจะเป็นบุคลากรที่ถูกส่งมาจาก สำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะครับ
มาปฏิบัติงานแล้วก็ผู้แทนของแต่ละประเทศ
ก็จะมาช่วยทำงานด้านนี้ให้กับเรา ถ้าการสาธารณสุขไทยล้มเหลว
สิ่งเหล่านี้นะครับศูนย์แอคฟีดนี้
ก็จะไม่เกิดขึ้นในประเทศของเรา นอกจากนี้
รัฐบาลชุดนี้ก็ได้อาศัย ว่า บุคลากรทางด้านสาธารณสุขเนี่ย
มีความทุ่มเทเป็นอันมากในการให้การดูแลกับพี่น้องประชาชน
รัฐบาลก็พยายามที่จะตอบแทนพวกเขานะครับ
ปัจจัยทั้งหลายที่จะจะจะต้องนำมาให้พวกเขาได้เกิดขวัญกำลังใจในการทำงาน
ตั้งแต่ระดับแพทย์ พยาบาลเพศรัชกร
เทคนิคการแพทย์ บุคลากรสาธารณสุข
ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิดอสมนะครับ
รัฐบาลชุดนี้ ได้สนับสนุน ให้
มีการ บรรจุพนักงานลูกจ้าง เป็นข้าราชการถึง สี่หมื่นห้าพัน อัตรา
มากที่สุดตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขเคยบรรจุข้าราชการมา
พยาบาลทั้งหลาย เขาจะได้มีความทุ่มเท ให้กับคนไข้
ไม่ต้องทำงานไป นะครับ

หรือถูกดึงตัวจากภาคเอกชน
ซึ่งบุคลากรเหล่านี้ รัฐบาลเป็นผู้ ดูแลในเรื่องของการศึกษาของเขา
เทรนเขาขึ้นมานะครับให้เขาได้ใช้ ทรัพย์สินต่าง
ในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยได้ฝึกฝนความชำนาญขึ้นมา
เพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้เป็นเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า
รัฐบาลชุดนี้ก็ได้เพิ่มค่าตอบแทนและสวัสดิการต่างให้กับอสม.
ทุกท่านก็คงทราบว่าพี่น้องอสมก็ได้ปฏิบัติงานอย่างหนัก
และมีประสิทธิภาพ ดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจาก การเจ็บป่วยด้วยโรคโควิด
รัฐบาลชุดนี้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ประโยชน์ให้แก่ประชาชน ที่ใช้บัตรทอง
เช่น ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ผู้ป่วยในเข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาล

ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอาการป่วยขั้นปฐมภูมิ
ได้ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข และคลินิกที่เข้าร่วมโครงการ

ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ย้ายสถานพยาบาล แล้วใช้บริการได้ทันที
ผู้ป่วยมะเร็งสามารถเข้ารับการรักษา ได้ทุกที่
ผู้ป่วยโรคไต สามารถ ใช้สิทธิ์ในการฟอกเลือด ฟอกไต ได้ฟรีในทุกรูปแบบแล้วครับ
เข้าเส้นเลือดตอนนี้ก็ฟรีแล้วครับไม่ต้องเสีย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง
ผมเห็นความสุขของคนเหล่านี้อย่างชัดเจน
ผมเชื่อมั่นว่า ท่านผู้อภิปรายแล้วก็พี่น้องสมาชิก ผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้
ก็จะต้องมีญาติญาติที่ต้องรับบริการการฟอกไต และเขาก็มีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อย่างน้อยเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องมาเป็นภาระ ต่อตัวเขาเอง
ต่อลูกหลานของเขาอีกต่อไป ล่าสุด รัฐบาลชุดนี้ ก็ได้จัดให้มีสวัสดิการผ้าอ้อม
ให้แก่ผู้สูงอายุที่อยู่ในข่ายติดเตียงช่วยเหลือตนเองไม่ได้
แล้วก็อยู่ในสภาวะที่สุขอนามัยไม่ดี ซึ่งก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของท่านผู้สูงอายุเหล่านี้ ดียิ่งขึ้น
แล้วก็ไม่เป็นภาระไม่เป็นที่รังเกียจของ ญาติญาติลูกหลานที่ต้องดูแลพวกเขาอยู่
กล่าวมานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลและเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชน
ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ดีขึ้น แน่นอนเมื่อเข้าถึงบริการทางด้านสาธารณสุขที่ดีขึ้นเขาก็จะต้อง
พวกเขาก็จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
เพราะฉะนั้น ผมขอกราบเรียน ไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนผ่านทางท่านประธานครับว่า
ขอให้ท่านได้สบายสบายใจนะครับว่าสุขภาพอนามัย ของพวกท่านเนี่ย
อยู่ภายใต้ ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุข ที่มีมาตรฐานสูง เป็นลำดับห้าของโลก
ท่านผู้อภิปรายอีกสามท่านได้กรุณา ยกขึ้นมานะครับ
ก็คือเรื่องการดำเนินนโยบาย กัญชาเสรีทางการแพทย์
นโยบายนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลครับ

พนักท่านนายกรมนตรีได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สอง

ว่า นโยบายกัญชาของรัฐบาลนี้ไม่ขัดหรือแย้งกับอนุสัญญาเดี่ยว
ว่าด้วยยาเสพติด ให้โทษขององค์การสหประชาชาติ
ซึ่งอนุญาตให้นำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ครับ
ท่านนายกมนตรีได้แถลงนโยบายว่าให้นำกัญชา
และกัญชง ไปศึกษาวิจัยแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
โดยเน้น ไปในทาง ประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพ
และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ

ไม่มีคำว่า นันทนาการหรือสันทนาการแม้แต่นิดเดียว
ในนโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา
และกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ปฏิบัติ ใดๆเลย
มาตรการใดเลยที่อยู่นอกเหนือของนโยบายของรัฐบาล
ที่ได้ ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน
เรา เน้น ในการนำกัญชา กัญชง นะครับมาใช้ประโยชน์
ในทางการแพทย์และสุขภาพ

เศรษฐกิจเท่านั้นครับไม่มีประเด็นอื่น ถ้ายังมีการใช้
ในเรื่องของที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ สุขภาพ
นั่นคือการใช้ที่ ไม่ถูกเจตนารมณ์ แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขครับผมไม่อยากจะใช้เวลานานว่าประกาศ
กระทรวงสาธารณสุขมีอำนาจ มีขอบข่ายอย่างไรบ้าง
เพราะว่าประกาศไปแล้วครับผู้คนต้องเคารพกฎหมายครับ
ในประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ท่าน สมาชิกที่อภิปราย ว่า
ไม่มีข้อบังคับใช้ไม่มีกฎเกณฑ์ แล้วทำไมต้องมีคำว่า
ต้องขออนุญาต รัฐต้องอนุญาต ผู้ที่จะดำเนินการต้องขอ
ต้องเขียนคำขอคำร้องและต้องอนุญาต ถ้าทำเช่นนี้
ผิดกฎหมาย ผิดหลักการ จะต้องมีการเปรียบเทียบปรับ
มีโทษ ถึงจำคุก ถ้า ความผิดเป็นความผิดที่รุนแรง
สิ่งเหล่านี้อยู่หมดแล้วครับจะมีพรบหรือไม่
วันนี้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขได้ครอบคลุมทุกอย่างไว้แล้ว
คนที่ยังใช้อยู่ก็เสี่ยงที่จะผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็สามารถที่จะไปดำเนินคดีได้
ดังนั้นไอ้คำว่ามีช่องว่างช่องโหว่ ในทางปฏิบัติ
มันไม่มีครับ แล้วก็พรบกัญชงกัญชา
ก็มีการประชุมในคณะกรรมาธิการทุกวันนะครับ
ทุกวันจันทร์และวันศุกร์แล้วก็ มี ผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน
ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน
อยู่ในคณะกรรมธิการนี้หมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
น่าจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำที่ประเทศไทยของเราเนี่ย
จะมีพรบ ควบคุมการกัญชงกัญชาเนี่ย ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ มากๆ
เป็นกฎหมายที่ดีมากมากเพราะว่า คณะกรรมธิการเหล่านั้น
ได้มีโอกาสรับฟัง ข้อเสนอแนะความเห็นต่าง
ข้อจำกัดต่างๆซึ่งอันนี้ต้องต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
สำหรับผู้อภิปรายทุกท่านเลยนะครับที่ได้ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์
ผมมั่นใจว่า ท่านผู้เป็น กรรมาธิการพรบกัญชงกัญชาก็คงได้
ได้รับฟังคำอภิปรายของท่านอย่างชัดอย่างชัดเจน
โดยเฉพาะยิ่งท่านประธานคณะกรรมาธิการนะครับท่านสุประชัยท่านสุประชัยใจสมุทร
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับ
ในเรื่องของกัญชาเนี่ย คุณสมบัติทางการแพทย์ครับ
มีทั้ง ลดภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด
รักษาโรคลมชัก ลดภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็ง
ลด ภาวะปวดประสาทส่วนกลางลดภาวะการเบื่ออาหารในผู้ป่วย
โรคร้ายโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายผู้ป่วยเอดส์นะครับ
และเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง
อันนี้เป็นผลการศึกษาของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับ
ไม่ใช่เป็นการคาดเดาของแพทย์คนใดคนหนึ่งนะครับ
ทางกรมการแพทย์ก็ได้ทำการศึกษาวิจัย
แล้วก็ได้สรุป คุณสมบัติหลักๆของกัญชา มาดังนี้
แล้วเราก็ยังสามารถที่จะผลักดันให้ ยาที่มีส่วนผสมจากกัญชา
หรือสารสกัดจากกัญชาอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร

กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ได้ประกาศบัญชีรายชื่อตำรับยากัญชาสิบหกตำรับนะครับ
และเป็นสามารถนำมาใช้ สำหรับยาเหล่านี้
สามารถนำมาใช้เพื่อการรักษาโรคหรือการรักษา หรือการศึกษาวิจัยได้นะครับ
มีประสิทธิผลมีความปลอดภัยสามารถนำไปรักษาผู้ป่วย
โดยการครอบคลุมค่าใช้จ่ายของระบบประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
สปสชจ่ายเพราะว่ายากัญชาเหล่านี้ได้
ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติแล้ว
ตามที่ คุณหมอวายโยท่านได้อภิปรายไว้ครับ

ผมก็เชื่อว่า ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขยุคก่อนที่ผมเข้ามาก็คง
มีความเชื่อในระดับหนึ่งว่า สมุนไพรกัญชากัญชงน่าจะ
หากนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้พอสมควร
แต่ว่า ระยะเวลาของท่าน นะครับในช่วงนั้นมันสั้นไป
เรา ตั้งแต่ผมเข้ามาผมก็มาต่อยอดครับโดยใช้สิ่งที่ท่านได้วางไว้เป็นโครงหลักเนี่ย
แล้วก็มาต่อยอดทำให้นโยบายกัญชงกัญชาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการรักษาโรคของประชาชน
สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ เราสามารถลดการนำเข้ายาเคมีจากต่างประเทศได้ครับ
เราลดเรื่องยาลดเครียดได้ ลดเรื่องยานอนหลับได้นะครับ
แล้วก็การรักษาผู้ป่วยด้วย น้ำมันกัญชาเนี่ย
ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องรับสารเคมีอื่นเพิ่มเติม
น้ำมันกัญชาที่มารักษาผู้ป่วยตอนนี้ก็ต้องผ่านนะครับ
การอนุมัติสูตรของการผลิตนะครับไม่ใช่ใครจะไปสกัด
สารสกัดจากกัญชาที่ไหนมาแล้วก็มารักษาได้เขามียาครับ
ยาเช่นยาตำรับยาเดชาตำรับยา สมุนไพรจากสำนักต่าง
มาขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย
แล้วก็ได้รับการอนุญาตให้นำไปใช้รักษาผู้ป่วยได้นะครับ
ผู้ป่วยตอนนี้ก็สามารถที่จะไปรับการรักษา เอ่อ
ด้วยยากัญชงกัญชา นะครับตามคลินิกกัญชาจากโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ไม่ใช่เป็นห้องที่สร้างขึ้นมาเพื่อ เพื่อ ติดป้ายคำว่าคลินิกกัญชาหรอกครับ
ท่านผู้อภิปรายอาจจะไป ชมโรงพยาบาลหลักๆของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ทุกจังหวัดท่านก็จะเห็นว่า คลินิกกัญชาเนี่ยได้รับความสนใจ
และมีคนไข้เข้ามามากมาย ผู้ที่ให้การรักษาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแพทย์แผนไทยเท่านั้น
แต่เป็นแพทย์ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้รับการอบรมนะครับ
ได้รับการ เข้าคอร์สในการรักษา
ด้วย ยาที่มีส่วนผสมของกัญชาตลอดจนแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกนะครับ
และแพทย์พื้นบ้าน นั่นคือภาพรวมนะครับของ การใช้ กัญชงกัญชา
เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพที่ผมได้ ยืนยัน ทุกครั้งว่า
นี่คือนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ครับไม่มีการ สนับสนุนให้มี
การใช้ในในประเภทสันทนาการหรือนันทนาการหรือการใช้ที่ผิดประเภท
ในร่างพรบ ควบคุมกัญชงกัญชาฉบับที่พศที่กำลังถูกพิจารณาอยู่นี่นะครับ
ที่อยู่ในขั้นการแปรยติเนี่ย ไม่มีการใช้เพื่อการนันทนาการครับ
ในร่างพรบของ พรรคของท่านผู้อภิปรายคือพรรคก้าวไกล
ยังมีเรื่องนี้อยู่นะครับท่านมีการอนุญาตให้ใช้ในเรื่องของนันทนาการ
สันทนาการแต่ท่านก็ยังมีเขียนไว้ว่าจะควบคุมอย่างไร
เพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันอันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันเห็น
ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในส่วนของผมเองนั้นนะครับ
ที่ควบคุมนโยบายกัญชงกัญชาผ่านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ไม่เคยมีการสนับสนุนให้ใช้เพื่อความบันเทิงนันทนาการ
สันทนาการแต่อย่างใดนะครับ ล่าสุดเนี่ยข้อมูลเพิ่มเติม
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียก็ได้ประกาศนโยบายที่จะศึกษา
แล้วก็ใช้กัญชาทางการแพทย์ในมาเลเซียนะครับ
พืชกัญชาและกัญชงนะครับเป็นการตื่นตัวที่เร็วมาก
ตอนที่ไปพบกับเขาในการประชุม องค์การอนามัยโลกนะครับ
สมัชชาองค์การอนามัยโลกเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านเข้ามาบอกแล้วครับท่านบอกว่า ประเทศของท่านเนี่ย
จะ เริ่ม นำกัญชากัญชงมาศึกษาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
และบอกว่าถ้ามีเวลาจะขอมาดูว่า ประเทศไทยเราได้ ทำอะไรไปบ้าง
ผมเกรงว่าการที่ท่านมา มีความกังวลจนมากเกินไปในครั้งนี้
และพยายามจะบอกว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้เราเดินตามหลังก็ได้
แต่อย่างไรก็ตามต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ที่ผมสังเกตว่าทุกท่านเนี่ยยังให้ความสำคัญในการใช้ กัญชงกัญชาทางการแพทย์

ผมก็มั่นใจว่าท่านก็ลึกท่านก็ทราบอยู่ดีว่า
เรื่องกัญชงกัญชาทางการแพทย์ถ้าใช้ในส่วนที่เป็นประโยชน์แล้วเนี่ย
ประชาชนก็จะชื่นชมประชาชนก็จะมีความ ยินดีที่จะ มีโอกาสได้รับการรักษาด้วย
พืชสมุนไพรไทยที่ มีประโยชน์มาอย่างช้านานแล้ว
ในเรื่องของ การนำ กัญชากัญชงเนี่ย ไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ย
อย่างที่ผมกลับเรียนมันไม่ไม่มีวันได้เกิดขึ้น

แล้วผมก็มั่นใจว่าไม่มีรัฐบาลชุดไหนจะไปทำเช่นนั้น
แต่ว่าการดำเนินการทุกอย่างทุกขั้นตอนจนมาถึงปัจจุบัน
เราผ่านคณะกรรมการหลายชุดครับ

ก่อนที่จะมีการประกาศ ยกเลิก กัญชาเป็นยาเสพติดเนี่ย
มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด
มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ
ได้มีการดีเบตในความวิตกกังวลของท่านมามากพอสมควรครับ
สิ่งที่สำคัญคือ ขัดกฎหมายหรือไม่
ขัดต่อ ข้อตกลงใดๆในทางนานาชาติหรือไม่
คำตอบก็คือถ้าใช้ในทางการแพทย์ ในทางสุขภาพ
ในทางการนำไปผลิตเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกาย
ไม่ผิด หลักการ ไม่ผิด ข้อตกลงใดๆที่ผูกมัดประเทศไทยเอาไว้
เพราะฉะนั้น แม้พืช พืชกัญชาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ
ไม่เป็นยาเสพติดแล้วต่อไปเราก็ยังต้องใช้แบบระมัดระวัง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่ เยาวชนเข้าถึง
ส่วนที่เป็นสันทนาการ และส่วนที่
นำมาใช้ประกอบอาหารในร้านอาหารทั่วไป
ผมมั่นใจว่า ในพร.
บ ที่กำลังร่างอยู่นี้จะครอบคลุมสามารถควบคุม
กิจกรรมเหล่านี้ได้นะครับเพราะว่า
คณะกรรมาธิการเนี่ยท่านก็คงได้รับฟังความห่วงใย
นะครับและข้อเสนอแนะต่างจาก หลายภาคส่วน
ในการควบคุมการใช้พืชกัญชงกัญชา
ก็คือด้านการควบคุมการเข้าถึงของเยาวชนและกลุ่มป่อบาง
เราก็ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการควบคุม
ด้านการควบคุมการใช้ผิดวัตถุประสงค์ก่อให้เกิดกลิ่นและควันกัญชา
เราก็ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการกำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่น
หรือควันกัญชากัญชงหรือพืชชนิดอื่นใดเป็นเหตุรำคาญ นะครับ
ด้านการควบคุมการใช้ในการ ปรุงอาหารสำเร็จ
ก็ได้มีการออกประกาศกรมอนามัยเรื่องการนำใบกัญชากัญชามาใช้ในการทำประกอบหรือปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการอาหาร และ ประกาศกรมอนามัยเรื่องการนำใบกัญชามาใช้
ในการทำประกอบหรือปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการ อาหาร
ที่เป็นที่สาธารณะซึ่งเป็นการกำกับให้ผู้กำกับร้านอาหารนะครับ
ผู้ที่ประกอบการร้านอาหารเนี่ยจะต้อง จัดเก็บใบกัญชาอย่างถูกสุขลักษณะ
ดำเนินการตามประกาศในการจำกัดสัดส่วนการใช้ใบกัญชาประกอบอาหาร
และต้องติดประกาศต้องติดประกาศนะครับแจ้งให้ลูกค้าทราบว่า
ได้มีการใช้ส่วนผสมของกัญชาในการประกอบอาหาร ส่วนเรื่องช่อดอกไม่ได้ครับ
ถ้าใครใช้ข้อดอกใช้ช่อดอกใส่เข้าไปในน้ำ
นั่นคือสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วยิ่งถ้าไม่แจ้งก็ยิ่งผิดกฎหมายใหญ่นะครับ
ไปใน หม้อแก
ง นั่นคือสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วยิ่ง
ไม่แจ้งก็ยิ่งผิดกฎหมายใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นโทษเหล่านี้มีทั้งโทษทั้งอาญา

นะครับ แล้วก็

เข้าใจได้มีการสื่อสารออกไป
นะครับทุกช่องทางที่จะทำได้ว่า

ชาชนที่ มีความห่วงใยนั้นนะครับ
กฎหมายก็กำลังจะออกมาให้พวก
เราได้พิจารณาซึ่งผมก็มั่นใจว่า

ว่า เนื่องจาก

บายแล้วก็คือมีการนำ

มาใช้โดยที่กฎหมายนี้ก็ได้รวบ
รวม ความเห็นของทุกฝ่าย นะครับ

ขอความกรุณาจากเอ่อ

ซึ่ง

เพราะฉะนั้นโทษเหล่านี้มีทั้งสิ่งที่ผิดกฎหมายใหญ่นะครับ
ประโยชน์ที่ ได้กล่าว

เราควบคุมมั่นใจนะครับ

ประกาศ นะครับ
ให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดอีกหรอก
ไป เราก็ต้องไม่มองกัญชา

คือพืช ที่มีคุณ

สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ
พืชที่สามารถนำไปผลิตเป็นสินค้า
ทำให้เกิดโอกาสแก่

ยังชีพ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

ถามว่า มันจะมีอะไรเดือดร้อน ไหมถ้าไม่มีกัญชา
เป็นยารักษาโรค
ถ้าเป็นคนปกติอย่างเราไม่มีเดือดร้อนครับ แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่เขาใช้ยากัญชารักษาโรคมาตั้งนานแล้ว คนไข้ระยะสุดท้าย คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ หยอด น้ำมันกัญชาไป พวกเขาสามารถรับประทานอาหารได้ อย่างน้อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีชีวิตรอด แต่ก็สามารถใช้ช่วงระยะเวลาสุดท้ายของชีวิต ให้มีความสุข ไม่ใช่ทนทุกข์ท
กับอาการเจ็บป่วย คิดสรตะดูแล้วเราต้อง มาควบคุมให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ให้มีการใช้ พืชกัญชงกัญชา นะครับในทางที่ไม่ถูกต้อง
กฎหมายมีแล้ว การบังคับใช้มีแล้ว
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มีแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินคดีกับพวกที่ไม่
ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับมีการจับกลุ่ม
นำมีการชี้แจงแต่ว่าโทษบางครั้ง
แล้วก็ขอให้ไม่ทำอีกแต่ถ้าทำอีกก็จะมี
ผลบทลงโทษที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น
รัฐบาล ผมก็ได้ทราบมาว่า
ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่บ้านเมือง

ได้ ดูแลการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็แล้วแต่

ภายใต้พระราชบัญญัติสาธารณสุขครับ

มีมีผลในการบังคับบังคับใช้ทุกอย่างนะครับ
ก็ ผมคิดว่าในเรื่องของ กัญชาเนี่ย
ประเทศไทยของเราไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติตาม

เราก็ไม่ผิดข้อตกลงใดข้อผูกมัดใดที่เรามี
แต่เราเน้นในเรื่องของการทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจ
เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนของเกษตรกร
ของคนที่ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ
ได้ สร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองให้กับครอบครัว
เป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับ
ได้เข้ามาทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วได้เป็นการจ้างงาน นะครับ
เสริมสร้างรายได้การส่งออกจริงส่งออกได้นะครับ
ประเทศเขาก็รับและจริงจะส่งออกได้หรือไม่
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของพวกเราครับ
แต่เป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่เขาก็จะมีตลาดของพวกเขาเองนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีอยู่สามเรื่อง
มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องจริยธรรมทางการเมือง
ซึ่ง ผมขออนุญาต อาจจะไปชี้แจงนะครับนอกสภาเพราะใช้เวลาของท่านมามากแล้วนะครับ
เพราะว่าผู้ที่อภิปรายส่วนใหญ่ก็อภิปรายในเรื่องของการบริหารสถานการณ์โควิด
และการ ใช้นโยบายกัญชงกัญชาทางการแพทย์ซึ่งผมก็คิดว่าได้ใช้เวลาของสภาแห่งนี้มานาน
พอสมควรในการตอบข้อสงสัยนะครับถ้ามีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมผมก็จะ นำไป แถลงนะครับ
ใน ที่สาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้มีความเข้าใจและคลายความกังวลต่อไปครับ
ขอยืนยันว่าทั้งหมดนี้เป็นเจตนาลมที่ดีของรัฐบาลเป็นความตั้งใจของผมที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนได้มีความ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีความสุขในการใช้ชีวิตภายใต้สถานการณ์โควิดที่กำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับ